ส่วนที่ท่าอิดนนทบุรีนะคะมีบ้านทรุดลงมาด้วย
เพราะมีปัญหาเรื่องของฝนตกน้ำท่วม

เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือ

นายปรีดาเชื้อผู้ดีนายกอบตท่าอิดก็เข้าไปตรวจสอบนะคะ
แล้วก็เร่งให้การช่วยเหลือบ้านเรือนประชาชน
แม่น้ำเจ้าพระยาซุดตัวพังลงไปในแม่น้ำ
แล้วก็บ้านข้างเคียงก็เสียหายไปอีกสองหลัง
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณซอยวัดแสงสิริธรรม
ตำบลท่าอิดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านก่อสร้างด้วยปูนสองชั้นค่ะ

เสาบ้านกำแพงนี่แตกร้าวเลยนะคะ
หลังคาถล่มลงมาซากกระจัดกระจาย
ตัวบ้านเอียงไปพิงอยู่กับบ้านหลังที่ติดกันนะคะ

จากการตรวจสอบก็รู้ว่าเจ้าของบ้านที่ซุดตัวก็คือนายกัลยาคำพิมพ์
อายุ ห้าสิบเก้า ปี ป่วยเป็นอำมพฤกษ์
ขณะเกิดเหตุไปละหมาดที่มัศยิตท่าอิดพอดี

ก็ช่วยกันขนข้าวขนของที่จำเป็นออกจากบ้าน
แต่ว่าบางส่วนก็จมน้ำหายไปนะคะ
นายปรีดาบอกว่าหลังได้รับแจ้งก็มีการประสานผู้ใหญ่บ้าน
เจ้าหน้าที่อบตเข้าไปตรวจสอบให้การช่วยเหลือเบื้องต้นแล้ว
สาเหตุคาดว่าเกิดจากน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มระดับสูงขึ้น
ทำให้ดินซุดตัวนั่นเองค่ะ
ก็จากสาเหตุที่น้ำขึ้นมาก มันก็ทรุดตัวจากว่า เราปลูกแบบธรรมชาติด้วยผสมนะฮะแล้วก็ถูกต้องแต่ว่าธรรมชาติก็เกิดดินทรุดตัวลงไป มันอยู่ในน้ำมานานนะฮะแล้วตั้งตั้งแต่ปีห้าสี่มาแล้ว ตั้งแต่ปีห้าสี่มาแล้วนะฮะเดินนะแต่นี่ปัญหาเฉพาะหน้าที่เราจะต้องแก้ตอนนี้คือทาง นายกก็ได้ประสานไปทางอำเภอจังหวัด
เจ้าของบ้านยังเข้าไปในบ้านไม่ได้นะคะเพราะว่ามันน่าจะอันตรายล่ะ
ต้องรอจนกว่าเจ้าหน้าที่กองช่างจะลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วก็วางแผนการรื้อถอนในวันนี้ค่ะ